ว่าลูกสาวกับเพื่อนนั่งรถเมย์สายห้าสองที่วิ่งปากเกร็ดบางซื่อ
ปรากฏว่ากำลังจะลงจากรถเมย์ก็กดกริ่งแต่คนขับรถเมย์ขับแบบกระชากมาก
แล้วก็ลูกสาวตกลงมาจากรถเมย์แล้วก็บาดเจ็บแบบนี้ค่ะ
แล้วก็กระเป๋ารถเมย์เห็นก็ไม่ยอมลงไปช่วยขับรถเมย์ไปเลย
แล้วก็ไปคุยกับกระเป๋ารถเมคันเกิดเหตุด้วยนะคะ
นางสาวประเสริฐวานิชวงวันผู้โพสต์เป็นแม่ของเด็กหญิงอายุสิบสองปีที่ได้รับบาดเจ็บค่ะ
คุณแม่เล่าให้ฟังแบบนี้นะคะว่าวันเกิดเหตุลูกสาวเพิ่งเลิกเรียนนั่งรถเมย์สายห้าสองไปกับเพื่อน
จะกลับบ้านในซอยประดิพัฒน์สิบห้าแต่พอใกล้ถึงซอยสิบห้าลูกสาวก็กดกริ่งจะลง
แต่รถเมย์ไม่จอดค่ะ ลูกสาวก็เลยกดกริ่งแบบย้ำย้ำย้ำนะคะ จนไปถึงจุดเกิดเหตุ
ก็คือหน้าร้านสะดวกซื้อซอยประดิพัฒน์สิบเก้า รถก็ไหลไปเรื่อยๆกำลังจะจอด
ลูกสาวยืนรออยู่ที่ประตูเตรียมจะลงรถเมย์ค่ะ
คนขับรถเมย์กลับเหยียบเร่งรถทำให้รถกระตุก ลูกสาวก็เลยพลาดตกลงไปที่พื้น
มีแผลถลอกที่ขาที่แขนศีรษะฟกช้ำเพราะว่าไปฟาดกับขอบประตู
ซึ่งคนขับก็ไม่จอดลงมาดูกระเป๋ารถเมย์ก็ไม่ลงมาดู
หลังจากนั้นพ่อเด็กก็ขี่รถจักรยานยนต์ตามไปนะคะ
เด็กผู้หญิงก็นั่งซ้อนท้ายไปด้วยตามไปทันแถวจตุจักรก็เกิดปากเสียงกัน
คนขับไม่ยอมลงมาเคลียร์บอกแค่ว่าเด็กตกลงมาเอง
คุณแม่บอกว่าตอนนี้อาการของลูกสาวก็ดีขึ้นออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว
ไปโรงเรียนได้ตามปกติแล้วแต่หลังจากนี้ไม่กล้าให้ลูกสาวขึ้นรถเมย์สายนี้อีกเลย
ก็ให้พ่อคอยรับส่งแทนแล้วคุณแม่บอกว่าสภาพจิตใจของลูกสาวตอนนี้แย่เลยค่ะ
กลัวด้วยครับอายด้วยแล้วก็แม่ก็เลยบอกว่าลองนึกภาพนะ
ถ้าลูกสาวตกลงไปจากรถเมย์แล้วมีรถคันอื่นแซงซ้ายมา
หรือหลุดไปอยู่ใต้ท้องรถเมย์จะเกิดอะไรขึ้นมันจะหนักกว่านี้นะคะ
คือน้องบอกว่ารถมันจอดสนิทแล้วหรือยังอะคะตอนนั้น
ไม่สนิทเลยค่ะ เพราะว่าเหมือนเขาโมโหหรือว่าโกรธเด็กหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
ในตอนนั้นอาการนั้นก็ถึงเลยไปถึงซอยสิบเจ็ดที่ล้มเอง
ล้มเองทำไมตอนที่ พ่อเขาขับรถตามไปเรียกคุยให้จอดคุยทำไมไม่จอด
แล้วทำไมกดกริ่งให้ลงป้ายแรก ทำไมไม่จอด
เราแค่สงสัยตรงนี้เป็นเพราะเหตุอะไรถึงไม่จอด
อันนี้ลูกพี่อาจจะไม่ใช่โชคดีนะ
ที่หล่นไปแล้วไม่ตกใต้ท้องกิ้งไปอยู่ใต้ท้องรถ
ที่ตกไปแล้วรถคันหลังไม่แซงขึ้นมา
อืม อ่าลองคิดดูว่าหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่ถ้าคิดอย่างเงี้ยแค่เสียวจะก็เสียวใจแล้วอะ
จอดรถจอดรถในนี้เลย ลูกผมตกทำไมคุณไม่ดูแล
แล้วกระเป๋ารถเมล์ก็ตะโกนมาว่าลูกคุณน่ะล้มเอง ไม่ได้เกี่ยวกับรถเมล์เขาเลย
แม่บอกว่าปกติจะบอกลูกสาวตลอดค่ะ
ถ้าเจอรถเมคันไหนขับไม่สุภาพจดหมายเลขรถป้ายทะเบียนรถเอาไว้นะ
วันนั้นเพื่อนของลูกสาวก็เลยเขียนหมายเลขรถเอาไว้ทะเบียนรถเอาไว้ที่ข้อมือ
ก็เลยตามไปทะเบียนรถก็คือ๑๒
นั่นเท่ากับว่ามีอยู่สามคำถามจากผู้ปกครองของน้องที่ตกจากรถเมย์

คือกดกริ่งแล้วตั้งแต่แรกทำไมไม่จอด
เด็กตกลงไปเนี่ยกระชากจนเด็กตกลงไปเนี่ยทำไมไม่หยุดช่วย

ตอนที่พ่อเขาตามไปจนทันเนี่ยอืม
บอกว่าเด็กตกลงไปเอง แล้วทำไมไม่หยุดเจรจาทำไมขับหนีไปนะครับ ค่ะแล้วก็ไม่ลงมาเคลียร์ด้วย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราตามให้ฮะ จะได้ชัดเจนไปทั้งสองฝั่งนะครับ ค่ะ
วันนี้เราไปที่นี่เลยครับอู่รถเมย์สายห้าสองครับแล้วไปเจอรถเมคันนั้นเลยนะฮะ
ทั้งคนขับแล้วก็กระเป๋าในวันนั้นเลยนะครับ
นางมาลีประดับนิน กระเป๋ารถเมษายห้าสองนะครับอายุสี่สิบสี่ปีนะครับ
คันเกิดเหตุเลยวันนั้นเลยบอกว่าวันนั้นเห็นเด็กนักเรียนสองคนขึ้นมาบนรถเมย์นะ
คนที่อยู่ในโพสต์นี่แหละที่แม่เขาโพสต์เนี่ย
เธอบอกว่า เด็กสองคนที่ขึ้นมาบนรถเมย์เนี่ยถือโทรศัพท์มือถือเล่นตลอดทาง
เมื่อรถจอดป้ายซอยปฏิพัฒน์สิบห้า เด็กก็ยังไม่ได้กดกริ่งนะ
พอรถกำลังออกตัวเด็กกดกริ่งสองครั้งแต่รถยังไม่สามารถจอดได้ทันที
ต้องไปจอดป้ายตรงซอยปฏิพัฒน์สิบเจ็ด พอรถจอดสนิท ก็เห็นเด็กเดินก้าวลงบันไดไปแล้ว
ประกอบกับผู้โดยสารใหม่ก้าวขึ้นมาก็เลยไม่เห็นว่าเด็กล้มลงหรือว่าเป็นอย่างไรต่อ
ยืนยันว่าถ้าเห็นว่าเด็กล้มจะไม่ปล่อยประละเลยแน่นอนยังไงก็ต้องลงไปช่วย
ส่วนตอนที่พ่อเด็ก กำลังจอดติดไฟแดงอยู่ที่แยกออตก.
จึงไปจอดรอป้ายเลยแยกไปเกือบสิบนาทีไปจอดรออยู่
แต่พ่อเด็กไม่ตามมา
แล้วต้องรับผิดชอบไปส่งผู้โดยสารทั้งคัน
ก็เลยขับออกไปไม่ได้ขับหนีแต่อย่างใด

พอเลยซอยสิบห้าเขาลุกขึ้นมาเขากดออดสองที
แล้วทีนี้รถมันก็จะจอดไม่ได้ทันทีถูกป่ะเพราะมันเป็นรถเมย์
ก็ต้องไปจอดใต้ซอยสิบเจ็ดเขาจะลงคอซอยสิบห้าแต่ต้องไปจอดซอย
พอรถจอดแล้วเราเห็นว่าเขาลงไปแล้วแต่เราไม่รู้ว่าเขาตกลงไปหรือว่าเขาโดดลงไปเราไม่ทันเห็น
ก็คือเราก็รีบกลับเข้าไปเก็บตังค์ผู้โดยสารข้างใน

ไม่เห็นว่าเขาโดดลงไปหรือเขาตกลงไปไม่เห็น

เด็กเด็กก้าวขาลงไปขั้นแรกแล้วบันไดมีสองขั้น
เราเห็นเด็กก้าวขาลงไปแล้วขั้นแรก
เราก็เลยไม่ได้สนใจเราก็เลยกลับเข้าไปเก็บตังค์ข้างใน
ก็คือคนขับก็ยังไม่รู้เรื่องกระเป๋าก็ยังไม่รู้เรื่อง
แล้วผู้โดยสารที่นั่งข้างแถบซ้ายเนี่ยเขาบอกว่าเด็กล้มเอง

เราก็บอกว่าผู้โดยสารเขาบอกว่าเด็กล้มเอง
ไม่เชื่อคนอื่นกูเชื่อลูกกูเขาบอกว่าอย่างนี้
ไม่เชื่อคนอื่นกูเชื่อลูกกูถ้าเห็นเขาตกไปจริงเราต้องไปดูอยู่แล้ว
เพราะบริษัทเรามีประกันอยู่แล้วเราจะหนีทำไม

ก็ไม่คุยคุยไม่ได้เจ้าทุกข์เขาไม่อยู่อะ
รถเรามันตามเขาไม่ได้รถเรามันคันใหญ่อะ
รถเขาเป็นมอเตอร์ไซค์เราจะเลี้ยวตามเขาไปได้ยังไงไม่ได้ค่ะ
ทีนี้ค่ะคนขับรถเมย์บ้าง
นายจำลองนิ่งสกุลอายุหกสิบเอ็ดปีนะคะ
คนขับรถเมย์คันนั้นเลยคันที่เกิดเหตุก็เล่าให้ฟังว่าจริงแล้ว
รถเมย์จอดตรงป้ายซอยประดิพัฒน์สิบห้า
เด็กเพิ่งลุกขึ้นมายืนตรงบันไดจนรถเมย์ออกจากป้ายไปแล้วเด็กถึงกดกริ่ง
ก็เลยกดย้ำถึงสองครั้งแต่คนขับรถเมย์บอกว่ามันหยุดไม่ได้
ก็เลยต้องเลยไปจอดป้ายหน้า
คนขับยืนยันว่าไม่ได้หงุดหงิดอะไรเลย
ไม่ได้ไม่พอใจที่เด็กกดกริ่งหลายครั้ง
แล้วก็ไม่ได้ขับรถกระชากเพราะว่าตอนนั้นน่ะรถติดมากนะคะ
อืมค่ะแต่เราก็ไม่ได้แบบไม่พอใจที่เขากดกิ่งสองรอบ ไม่เป็นไร

เราตัวส่วนตัวพี่กดกี่รอบก็ได้ เออ
แต่ขอให้จอดตามป้าย จอดตามป้าย

แม่ค้าร้านยำแหนมอยู่ริมถนนประดิพัฒน์ซอย สิบ

เห็นว่าเด็กเนี่ยก้าวลงจากรถเมย์แล้วก็สะดุดล้มลงไป

เด็กคงอายแล้วก็ตกใจก็รีบลุก

อาการเจ็บเป็นยังไงบ้างอะไรแบบนี้นะคะ

เขาก็เห็นว่ารถเมย์จอดสนิทแล้วเพราะว่ารถติดค่ะ
เห็นรถเมย์เขาจอดช่วงนั้นเป็นรถติดด้วย

ก็เห็นน้องเขาเดินลงมา

ระยะรถเมย์กับขอบฟุตบาท
ก็เป็นระยะประมาณครึ่งหนึ่งแล้ว

ก็เหมือนเหมือนสะดุดขาตัวเองล้ม

วิ่งมาน้องเขาก็ลุกเหมือนเขาอายอะ

เพราะว่าเขารีบลุกแล้วเขาก็ไปอย่างเร็วก็มีน้องผู้หญิงเพื่อนเขามาด้วยคนหนึ่ง

ค่ะแต่ว่าเหมือนรถเมย์เขาจอดนิ่งสนิทหรือว่ามีกระตุกอะไรไหมคะ ไม่ตุกไม่กระตุกเพราะว่า

ทางฝ่ายคนโพสต์ก็ไปดำเนินคดีแจ้งไว้ที่สอนอบังซื้อ

แต่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวเบื้องต้นเรียกทั้งสองฝ่ายมาคุยกันก่อน
เดี๋ยววันจันทร์ทั้งคู่จะมาเจอกันฝั่งรถเมย์กับฝั่งคนโพสต์